บนเส้นทางบางน้ำเปรี้ยวองคารักษ์เนี่ย
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ของพี่ช่างภาพไปประสบอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าอุปกรณ์อะไรของเขาเนี่ยที่จะเอาไปทำงานเนี่ย

ล่าสุดครับเส้นทางนี้ได้รับการซ่อมแล้ว
แต่ชาวบ้านก็นี่ถ้าไม่เป็นข่าว
ถ้าไม่เสียหายเนี่ยไม่ซ่อมใช่ไหม
ถนนสายบางน้ำเปรี้ยวองคารักษ์จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
โดยก่อนหน้านี้มันเป็นหลุมเบอร์เรอเลยฮะ
ได้รับการซ่อมแซมจากเจ้าหน้าที่แล้ว
เอายางมาตอยมาปะถนนที่ชำรุด

ดูแล่นมากระโดดแบบนั้นเลยนะครับ
คือมันเป็นถนนเก่านะฮะ
การซ่อมแซมส่วนหนึ่งก็ได้รับการแจ้งจากชาวบ้านนี่แหละ
ว่ามีผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ
คนขับรถคนขี่รถตกเยอะเลย
ตกล้มเป็นจำนวนมากนะครับ
จักรยานยนต์รถยนต์กว่ายี่สิบคัน
ตั้งแต่หกพฤศจิกายนเป็นต้นมา
รวมถึงในโลกออนไลน์ครับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก

เพราะว่าถนนเป็นหลุมตอนที่เขาจะไปทำงาน
กล่องสัมภาระมันหลุดกระเป๋ากล้องกระเด็นลงพื้น
อุปกรณ์ข้างในละเนละนาด
กล้องเสียหายสองตัวเลนส์สามตัวโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
รวมแล้วสองแสนไม่อยู่
แล้วก็มีความเสียหายกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นอีกเยอะแยะ

ค่ะ นะครับอาการหนักทั้งนั้นถ้าใครตกตรงนี้ไปนะ

บางคันล้อหน้าแตกสองล้อเลย
นี่คือสภาพที่เกิดขึ้น
มีบางครั้งก็ปีนนะฮะเพราะมันตกหลุมไงแล้วมันเสียหลัก
ปีนเกาะกลางไปชนต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งก็มี
ความรุนแรงเหล่านี้เป็นเพราะหลุมเท่านั้น
ที่มันใหญ่มากใหญ่ไม่ใหญ่แหละยาวหกเมตรกว่า
กว่ากว้างสองเมตรโอ้โหใหญ่มาก
ความลึกวัดระดับจากผิวถนน
โอ้โหเกือบไม้บรรทัศน์ลึกอะยี่สิบหกเซน
มันไม่ใช่หลุมแล้วอย่างนี้มันเกือบจะเป็นบ่อแล้วค่ะ

มีคนเข้าไปแชร์และแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยครับ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าถนนเส้นนี้นะเคยเกิดอุบัติเหตุรถชน

ก็เอาวิงวอนนะครับให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ถนนปะแล้วใช่ไหมถ้าปะแล้วติดไฟส่องสว่างหน่อยได้ไหม
นะครับเพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นตอนกลางคืนทั้งนั้นเลย
รถที่ขับมาขี่มามองไม่เห็นทางที่มันชำรุด
บางรายเนี่ยก็ใช้ความเร็วด้วยนะฮะ
ลองฟังชาวบ้านเขาหน่อยครับ

มันเริ่มพังเรื่อยเพราะว่ารถสิบล้อ

อ๋อแล้วไอ้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหม

แล้วกว่าที่เขาจะมาทำเนี่ยใช้เวลานานไหมเวลาถนนพัง
คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่ทำ

แล้วความเสียหายเนี่ยคือระยะเวลาก่อนที่เขาจะมาซ่อมเนี่ย
มันใช้เวลานานไหม ก็นานอยู่นะประมาณ
นะครับเป็นอาทิตย์ อ่าก็ลองดูหน่อยนะครับปะให้เขาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ติดไฟเพิ่มให้เขาหน่อยนะฮะ ทุกชาวบ้านอย่างแท้จริงเลยค่ะนี่ถนนนะคะ ต้องใช้สัญจรไปมาทุกวันนะคะ ครับ